หมายของรัฐบาลไทยในการยกระดับราคาข้าว
นอกเหนือจากการเร่งส่งออกแล้วนะครับ
การแปรรูปข้าวให้เป็นผลิตภัณฑ์
ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่รัฐบาลให้ความสำคัญมากขึ้น
ล่าสุดในงานประชุมข้าวไทยปีนี้
มีการจัดแสดงนวัตกรรมการแปรรูปข้าวไทย

ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณธิตาภาสิริพิพัฒน์ครับ
ครีมลบเลือนริ้วรอยที่ทำมาจากสเต็มเซลล์ข้าว

ที่พิสูจน์โดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมแล้วว่า
สามารถลบเลือนริ้วรอยได้ภายใน สาม เดือน
และสามารถเห็นผลได้ตั้งแต่ สองถึงสาม วันแรก
ถือเป็นส่วนหนึ่งในผลงานนวัตกรรมแปรรูป
ซึ่งจัดขึ้นในงานประชุมข้าวไทยปี สองพันห้าร้อย
ที่พร้อมวางตลาดเพื่อส่งออกไปทวีปยุโรปในเร็วนี้
ข้าวตอนก่อนจะเกิดเนี่ยมันจะมีติ่งเล็ก

ตัวนี้ ข้าวหนึ่งหนึ่งส่วนกับตัวนี้
ตัวนี้กลับให้ความเข้มข้นเกือบสิบเท่ากว่าข้าวทั้งหมด
เราเลยเอาเจาะไปประเด็นตรงที่จุดความเข้มข้นสุด
เนี่ยเอามากระตุ้นให้เกิดการงอกเราเรียกว่าสเต็มเซลล์
แล้วเอาสิ่งที่งอกโดนกระตุ้นสูงสุดเนี่ยเอามาสกัด
เราเลยพบว่าสารตัวนี้ลบริ้วรอยได้ภายในประมาณ สาม เดือนนะครับ
ความนุ่มชุ่มชื้นนี่สองสามวันแรกนี่เห็นเลย

ทำให้กระทรวงพาณิชย์ต้องการส่งเสริมการแปรรูปผลิตภัณฑ์
ด้วยการจัดเวทีประกวดผลงานวิจัยข้าวไทย
เพื่อยกระดับคุณภาพข้าวไทยให้สามารถตีตลาดโลกได้
ปีนี้กระทรวงพาณิชย์ตั้งเป้าส่งออกข้าวให้ได้ สิบ ล้านตัน
ที่เหลืออยู่ให้หมดภายในปีนี้
โดยมีนโยบายนวัตกรรมแปรรูปข้าว
เป็นหนึ่งในแนวทางการยกระดับข้าวไทยให้สูงขึ้น
นอกจากเครื่องสำอางและอาหารแล้วนะคะ
ข้าวยังสามารถแปรรูปเป็นครีมเคลือบเงาแบบนี้ด้วยค่ะ
ซึ่งครีมขวดนี้นะคะทำมาจากน้ำมันรำข้าวอินทรีย์
ชนะการประกวดนวัตกรรมข้าวเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มาแล้วด้วยค่ะ
ก่อนแตกลายเป็นสินค้าที่หลากหลาย
สบู่และผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผม
เช่นเดียวกับหลายแบรนด์ในท้องตลาดที่หันมาวิจัยคุณสมบัติของข้าว
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน